ผมเชื่อเหลือเกินว่าตั้งแต่สามทุ่มเมื่อคืน

อาจจะได้เตรียมอุปกรณ์ต่างเหล่านี้
หน้ากากอนามัยเจลล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ
กลับออกมาใช้แบบเข้มข้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเชื่อเหลือเกินว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

สถานการณ์ที่สมุทรสาครต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วงครับ
ท่านสั่งล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด สิบสี่ วันครับ

และนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแถลงข่าวด่วนครับ
เมื่อคืนนี้ครับหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เป็นหญิงอายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของแพร่ปลาในตลาดกลางกุ้งนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ทีมสอบสวนโรคนะครับจึงเร่งติดตาม
แล้วก็คัดกรองหาผู้ติดเชื้อโดยคัดกรองแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คนที่ทำงานอยู่ในตลาดกลางกุ้งนะครับ
พบผู้ติดเชื้อ ห้าร้อยสิบหก คนนะครับ
คิดเป็นร้อยละสี่สิบสามของผู้ที่ได้ตรวจคัดกรองทั้งหมด
นอกจากนี้นะครับยังพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลในหลายจังหวัดนะฮะ
ทำให้ขณะนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมรวม ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย
ซึ่งมากกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการนะฮะ
มีอาการก็มีอาการน้อยมาก อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
และส่วนใหญ่เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านครับ
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคระบุด้วยว่า
ประชาชนต่างจังหวัดที่เคยมาติดต่อค้าขาย
ฟังทางนี้หน่อยนะฮะใครไปซื้ออาหารทะเล
ค้าขายที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครตั้งแต่หนึ่งธันวาคม
เป็นต้นมาเลยนะ ท่านอธิบดีบอกว่า
ขอให้เฝ้าระวังและสังเกตอาการตัวเองสิบสี่วัน
อาการอะไรบ้าง มีไข้ไหม ไอหรือเปล่า เจ็บคอ มีน้ำมูก
จมูกไม่ได้กลิ่นไหมกินอะไรไม่ค่อยรู้
หวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดไหม หากเริ่มมีอาการเหล่านี้นะครับ
อาการป่วยโรคทางเดินหายใจว่างั้นเถอะ
ให้รีบไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีเลยนะฮะ
พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากการคัดกรองในกลุ่มแรงงานต่างด้าวเชิงรุก
ซึ่งมีการคัดกรองจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย
พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้าร้อยสิบหก ราย
คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสาม ของผู้ที่รับการตรวจทางห้องปฏิบัติการทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีการพบผู้ที่ไปรับการตรวจรักษา
ที่โรงพยาบาลอีกจำนวนหนึ่งในหลายจังหวัด
ทำให้ขณะนี้ผู้ติดเชื้อสะสมในกรณีจังหวัดสมุทรสาคร
รวม ห้าร้อยสี่สิบแปด ราย ซึ่งมากกว่าร้อยละเก้าสิบ
เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมาก
และส่วนใหญ่เป็นกลุ่มแรงงานต่างชาติ
เชื่อมั่นว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้
โดยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน
เนื่องจากส่วนใหญ่ยังเป็นการระบาดในพื้นที่จำกัด

แม้ว่าแนวโน้มที่จะพบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ในชุมชนต่างชาติที่อยู่รอบตลาดกลางกุ้งยังมีอยู่
ประชาชนต่างจังหวัดอื่นที่เคยติดต่อค้าขาย
ที่ตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาคร
ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมา
ขอให้เฝ้าระวังสังเกตอาการตนเองเป็นเวลาสิบสี่วัน
อันนี้เป็นแถลงเมื่อคืนนะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่า
หน้าจอที่เราขึ้นกราฟิกเป็นบาร์ขึ้นให้
ติดเชื้อรายใหม่สามสิบสี่เนี่ยเป็นข้อมูลก่อนแถลงข่าว ของสมุทรสาคร

เดตก็คือจะรวมเข้าไปอีกนะครับ นะครับ
ส่วนมาตรการการควบคุมโรคในจังหวัดสมุทรสาคร
นั้นนะครับนายวีรศักดิ์วิจิตแสงสี

สั่งปิดสถานที่โดยเด็ดขาดได้แก่ตลาดกลางกุ้ง
แล้วก็หอพักศรีเมืองห้ามเข้าออกพื้นที่โดยเด็ดขาดครับ
สำหรับพื้นที่ทั่วไปนะครับเช่นสถานที่เล่นการพนัน
สนามกีฬาสนามมวยสนามเด็กเล่นสถานศึกษาทุกประเภท
สถาบันกวดวิชาโรงเรียนสอนทักษะกีฬา
สถานที่รับเลี้ยงเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
กำหนดให้มีการปิดสถานที่ชั่วคราว
ที่ผมบอกครับหมดสนุกแล้วปีใหม่นี้สมุทรสาคร
ธันวาคมจนถึงสามมกราคมครับ

แล้วร้านอาหารเครื่องดื่มล่ะพอจะซื้อได้ไหม
ผ่อนผันครับแต่จำหน่ายกลับบ้านเท่านั้นนะ
จำหน่ายกลับบ้านเท่านั้นยกเว้นโรงแรมและโรงพยาบาล
ห้ามเปิดให้บริการในช่วง สิบเก้า ธันวาคมถึง สาม มกราคมเหมือนกัน
ส่วนร้านสะดวกซื้อนะครับใครจะไปร้านสะดวกซื้อสมุทรสาครนะ
เปิดให้บริการได้แต่กำหนดช่วงเวลา
ห้ามบริการตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีห้านะครับ

แล้วก็มีการแบ่งประเภทการบริการให้ชัดเจนด้วย
ไม่ให้คนแออัดแล้วตลาดนัดตลาดสดที่คนชอบไปอะ
อนุญาตให้จำหน่ายได้วันละหกชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
ลองตรวจสอบดูตลาดนัดตลาดสดที่ใกล้บ้านท่านสมุทรสาครนะฮะ
ท่านจะใช้เวลาช่วงไหนเขาเปิดตอนไหนปิดตอนไหนหกชั่วโมงเท่านั้น
และขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่นะครับ
งดออกจากเคหสถานระหว่างเวลาสี่ทุ่มถึงตี๕
ใช่สำหรับการเดินทางครับ
ห้ามคนต่างด้าวเดินทางข้ามจังหวัดโดยสิ้นเชิง
ส่วนคนไทยทำยังไงล่ะถ้าจะเดินทาง
ต้องแจ้งปลายทางครับว่าคุณจะไปไหนนะฮะ

การเลือกตั้งนายกอบจล่ะ

ยังเลือกตั้งได้ตามปกติครับ
เปิดให้เลือกตั้งตั้งแต่สองโมงเช้าถึงสามโมงเย็น
โมงเช้าถึงห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นนะ

นอกจากจะมีสิทธิแล้วท่านจะต้อง

จนเข้าคูหาจนกลับบ้านเลยนะครับ

หนึ่งเนี่ย กำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาด

มีคำสั่งปิดสถานที่ในส่วนของ
ซึ่งถือว่าห้ามเข้าออกพื้นที่โดยเด็ดขาด
ทั้งนี้จังหวัดจะมีมาตรการอำนวยความสะดวกให้กับผู้อาศัยในพื้นที่ ตลอดห้วงระยะเวลาในช่วงของการกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาดคือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมถึงวันที่ สาม มกราคม
ร้านอาหารหรือเครื่องดื่ม ที่ จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มผ่อนผันให้เปิดบริการได้เฉพาะ การจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มเพื่อนำกลับไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น
ก็อยู่ในข่ายของการห้ามดำเนินการในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ธันวาคมถึง สาม มกราคมด้วยเช่นกัน
ส่วนร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าปลีกที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ย
ก็ให้สามารถเปิดให้บริการได้แต่มีกำหนดการให้บริการเป็นช่วงเวลาที่แน่นอน
โดยห้ามบริการในช่วง ยี่สิบสองนาฬิกาถึงห้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
หรือตลาดสดโดยทั่วไปเนี่ยก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมีนาคม
ซึ่งเราเคย อนุญาตให้แต่ละพื้นที่เนี่ยสามารถจำหน่ายได้วันละหกชั่วโมง
และมีการทำความสะอาดลดความแออัด
ขอความร่วมมือจากประชาชนคนสมุทรสาครด้วยว่า
งดออกจากเคหสถานในช่วงเวลา สี่ทุ่มหรือ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ห้านาฬิกาในวันรุ่งขึ้น
ในส่วนของการเดินทางและการเคลื่อนย้ายนั้น
เราห้ามคนต่างด้าวออกนอกเขตจังหวัดหรือเข้ามาในเขตจังหวัดโดยสิ้นเชิงนะฮะ
แต่คนไทยเนี่ยสามารถออกไปในพื้นที่ต่างๆที่ต้องการได้
เพียงแต่แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในบริเวณดังกล่าวเนี่ยให้ทราบ
รวมทั้งแจ้งรายชื่อแจ้งจุดหมายปลายทาง
และถ้าสามารถสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะได้เนี่ย
ก็ให้ดำเนินการโดยทันที
วัคซีนรอปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้เลย
เพราะฉะนั้นการระบาดในครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งความเดือดร้อนให้กับผู้คนบ้าง
แต่ผมเชื่อว่าถ้าพวกเราเดือดร้อน แต่สบายในภายหลัง
หรือเจ็บในครั้งนี้แต่จบในภายภาคหน้าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
มีข้อความสำคัญหรือว่า keyword ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
หลายข้อความนะครับอย่างเช่นวัคซีนรอปีหน้าหน้ากากผ้าใช้ได้เลย
หรือว่าเจ็บแต่จบท่านอยากให้เกิดขึ้นที่สมุทรสาครให้เร็วที่สุด
โดยการขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด
ล้างมือ บ่อยด้วยสบู่แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์บ่อยด้วย
เพื่อให้วิกฤตโรคระบาดในครั้งนี้เนี่ยผ่านพ้นไปให้ได้ในเวลา สิบสี่ วันที่มีการล็อกดาวน์จังหวัด
ขณะที่ผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อแล้วนะครับ ห้าร้อยสี่สิบแปด คน จังหวัดได้แยกออกเป็น สอง กลุ่มแบบนี้
ก็คือกลุ่มที่พบในโรงพยาบาล สามสิบสอง คนครับก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม
ส่วนกลุ่มแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่พบในตลาดกลางกุ้งแล้วก็หอพักศรีเมืองห้าร้อยสิบหกคนเนี่ย
เป็นกลุ่มที่พบเชื้อไม่รุนแรงไม่แสดงอาการ
เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ในวัยทำงานสุขภาพแข็งแรงดี
ดังนั้นจึงใช้วิธีกักตัวให้อยู่บริเวณนั้นนั่นแหละนะครับไม่ให้ออกนอกพื้นที่
โดยจะมีทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปดูแลทั้งเรื่องของการตรวจรักษา
แล้วก็เอาอาหารไปบริการให้ถึงที่เลย
พลตำรวจตรีวัฒนายี่จีนนะครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดระบุว่า
ตำรวจจะตรวจเข้มตามพื้นที่ต่างและจะตั้งจุดสกัดในพื้นที่ปิดกั้น
ห้ามเข้าออกเด็ดขาดนะครับทั้งตลาดกุ้งหอพักส่วนพื้นที่จุดเชื่อมต่อแต่ละจังหวัดนะ
จะตั้งจุดสกัดแล้วก็ตรวจตราอย่างเข้มงวดครับ
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครได้เตรียม
ตรวจเชิงลุกอีก หนึ่งหมื่นสามร้อย คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ครับ
เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง
สถานที่ที่จะมีการตรวจในวันนี้นะฮะตลาดทะเลไทยตลาดแม่พ่วง
บริเวณหอพักตลาดไทยยูเนียนซึ่งมีแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
พักอาศัยอยู่ประมาณ สองพัน คนฮะ
มาดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยฮะประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
เห็นไหมคืออะไรรั้วรวดหนามก็มานะครับ
มีการกั้นพื้นที่ไม่ให้เขาออกโดยเด็ดขาดเลยนะครับ
แต่ว่าตรงทางเข้าออกเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่
ของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
เฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ขณะที่ด้านผู้ที่พักอาศัยในตลาดเอง

เพื่อจะขออนุญาตออกนอกพื้นที่ไปหาของกินได้ไหม

แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถอนุญาตได้
เพราะเป็นการประกาศของทางจังหวัดอย่างเข้มงวดไปแล้ว
เป็นมาตรการป้องกันการระบาดของโรคโควิด๑๙
ซึ่งเมื่อมีการพูดคุยกันก็เป็นการสร้างความเข้าใจ

คนที่อยู่ในพื้นที่ในส่วนคนไทยเองเนี่ย
ก็บอกว่าตนเองไม่ได้ทำงานตลาดกลางกุ้งเลย
แต่หอพักอยู่ข้างใน
แต่พอมีคำสั่งแบบนี้แล้วเนี่ยห้ามเขาออกแล้ว
แล้วจะไปทำงานยังไงก็ทำงานไม่ได้

มาดูแลสุขภาพพวกเขาหน่อย

จัดเจ้าหน้าที่ที่มาฉีดล้างทำความสะอาดพื้นให้ด้วย

ไม่ได้เตรียมตัวล่ะใช่ ไหมที่จะต้อง ใช่

อาหารกินอะไรล่ะน้ำดื่มไม่มีด้วย

ชื่อว่าคุณสมบัติเขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่หน้าตลาด
เขาก็บอกว่าโอ๊ยนี่นะปิดตลาดปุ๊บ
พวกเขาเนี่ยเป็นอาชีพอะไรหาเช้ากินค่ำ
ผลกระทบเต็มรายได้ไม่มีไม่พอ
รายจ่ายและค่าผ่อนลดค่าเช่าห้องทำยังไง
อันนี้มันเป็นผลที่มันเคยเกิดขึ้น
แล้วมันก็กำลังเกิดขึ้นกับประชาชนชาวสมุทรสาคร
นะครับแน่นอนก็มีการทวงถามกันกับเรื่องของมาตรการเยีย

ก็ต้องมาดูว่าจะช่วยเหลือบุคคลกลุ่ม

ตลาดกุ้งตรงนั้นเนี่ยนะฮะมันมีนัยยะสำคัญยังไง
ตลาดกุ้งมีแรงงานทำงานแต่ละวันหลักหมื่นคนครับ

ผู้คนเข้าออกทุกวันมีรถส่งอาหารสด
รถกระบะเข้าออกจำนวนมากไปจังหวัดต่าง
ตลาดกุ้งคือตลาดที่จำได้ไหมครับปี สองพันห้า
องซานซูจียังมาเยี่ยมคนของเขาที่นี่จำได้ไหม
ตรงนี้กลายเป็นเหมือนเมืองหลวงของเมียนมา
สำหรับในพื้นที่สมุทรสาครเขาว่ากันเปรียบเทียบถึงขนาดนั้น
ตลาดต้นสนที่อยู่ไม่ไกลกัน
คือสถานที่ที่แรงงานมักจะไปพักผ่อน

โรงพยาบาลมหาชัยอยู่ไม่ไกลจากตลาดนี้ใกล้
ใกล้ตลาดมีย่านที่พักเป็นเหมือนห้องแถวหนาแน่นจำนวนมาก
ใกล้ตลาดมีโรงงานอาหารทะเลมีแรงงานจำนวนมาก
นี่เป็นปัจจัยที่เป็นนัยยะสำคัญ
ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจสถานการณ์ที่สมุทรสาคร
ไม่ใช่เฉพาะสมุทรสาครเท่านั้นนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูสมุทรสงครามสมุทรใกล้เคียงจังหวัดเพื่อนบ้านนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้บอกว่า

สั่งยุติการจัดงานเทศกาลกินปลาทู

ธันวาคมตั้งแต่เมื่อวานนี้
ก็ติดกันอะนะ ไปด้วย เออเป็นจังหวัดที่ติดกัน ค่ะ
แล้วเรากลับมารณรงค์กันอีกครั้งดีไหมคะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีธุระจำเป็นไปไหนท่านอยู่กับบ้านเถอะค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เพราะว่าตอนนี้ในกรุงเทพของเราถูกล้อมไว้หมดแล้วนะคะ
เริ่มจากที่สมุทรสาครก่อนเลยนะคะ

ผู้ว่าแถลง ห้าร้อยสี่สิบแปด รายสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่
อายุทยาค่ะตัวเลขอย่างเป็นทางการ
ก็คือตอนนี้อายุทยาติดเชื้อโควิดเก้าคนหนึ่งคน
ประกาศวันนี้นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ

ผู้ป่วยรายใหม่เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี
เดินทางกลับมาจากแม่อายเชียงใหม่นะคะ
แล้วไปรับเชื้อมาแล้วปรากฏว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่นี่
แล้วในกรุงเทพบ้านเราคุณน่ากลัวมาก
เพราะว่า ห้าร้อยสี่สิบแปด คนจากสมุทรสาครนะคะ
เป็นชาวบ้านเป็นคุณป้าที่อยู่ในพื้นที่
คือแถวบางซื่อกรุงเทพนะคะแล้วมาดูไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะ

แกไปตลาดกลางกุ้งบ่อยมากไปเกือบทุกวัน
ไปรับของจากที่นั่นมาค่ะแล้วก็มาขายนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูไทม์ไลน์ค่ะคุณผู้ชม
เป็นข้อมูลการสอบสวนโรคของคุณป้านะคะ
ผู้หญิงวัยเจ็ดสิบแปดปีพบว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดธันวาคม
ผู้หญิงคนดังกล่าวนะคะออกจากบ้านพักย่านประชาชื่น
ซื้อของที่ตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครไปกับลูกชายนะคะ
เอาล่ะหลายคนก็กังวลว่าใช้รถโดยสารสาธารณะหรือเปล่า
คุณป้าไปโดยรถยนต์ส่วนตัวนะคะแล้วก็นำของกลับมา
ไว้ที่บ้านพักเพื่อรอลูกค้ามารับของไปค่ะ
นอกจากนี้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ
แม่ค้าขายอาหารทะเลวัยเจ็ดสิบแปดปีรายนี้คุณป้ารายนี้
ได้เดินทางไปตลาดกลางกุ้งค่ะไปซื้อสินค้าจากผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณป้าจำได้ไหมวัยหกสิบเจ็ดปีที่เป็นเจ้าของแพร่ปลาที่ติดก่อนหน้านี้
แล้วปรากฏว่าคุณป้าที่อยู่แถวบางซื่อวัยเจ็ดสิบแปดปี
แกไปซื้อกับคุณป้าวัยหกสิบเจ็ดปีที่ตลาดกลางกุ้งไปแทบทุกวันค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการป่วยก็คือ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
อาการเริ่มแรกคือมีอาการแสบจมูกแสบหน้าอก
ตัดสินใจไปซื้อยามารับประทานเองค่ะ
ต่อมาในวันที่สิบห้าธันวาคมก็เริ่มมีอาการปวดศีรษะ
ลิ้นเนี่ยสามารถรับรสอาหารได้น้อยลงทานอาหารได้น้อยลง
แล้วก็วันต่อมาเอาล่ะเริ่มมีอาการเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจลำบาก
เสียงเปลี่ยนจากนั้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา สอง วันก่อน
พอไปตรวจก็พบว่าเป็นผู้ป่วยติดเชื้อนะคะ

พอแกทราบข่าวว่าพบผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยแกไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ไปตรวจนั่นแหละผลการตรวจพบว่าคุณป้าเนี่ย ได้รับเชื้อโควิดมา
เป็นผู้ป่วยโรคโควิดนะคะและผลการสอบสวนโรคพบว่า
กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบแปด คนเป็นคนในครอบครัว สิบสาม คน
แล้วก็ลูกค้าประจำห้าคนนะคะเพราะฉะนั้น
ใครที่ใกล้ชิดกับคุณป้าท่านนี้นะคะก็ ไปตรวจนะ
ไปตรวจนะคะหรือใครบอกว่าสงสัยว่าตัวเองอาจจะป่วยเป็นโรคโควิด
ก็สามารถโทรไปสอบถามอาการเบื้องต้นได้ที่กรมควบคุมโรคนะคะ
สายด่วนหนึ่งสี่สองสองนะคะ
คุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวเลขที่ขึ้นข้างผมนี่
เป็นข้อมูลเดิม นะก่อนจะแถลงข่าวผู้ติดเชื้อของสมุทรสาคร ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาตัวเลขนี้ไปรวมกันแล้วก็จะอัปเดตขึ้นมาใหม่

เมื่อวานนี้ที่สมุทรสาครเขาแถลงสามทุ่มใช่ไหมคะ
แต่ว่าสบคใหญ่ศูนย์อยู่ที่กรุงเทพ
เขาจะมีการแถลงตัวเลขแบบอย่างเป็นทางการคือสิบเอ็ดโมง

ถ้ารวมกันแล้วก็โอ้โหน่าจะสักประมาณหกร้อย
คนที่สมุทรสาครแล้วก็บวกวันนี้ที่อายุทยาอีกหนึ่งคนด้วย
เกือบหกร้อยคนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรออัปเดตอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ